บันเทิงบอกเลยว่าเธอเล่นมาหลากหลายบทบาท
แล้วคุณผู้ชมค่ะว่าล่าสุดเนี่ย

อยากเล่นบทตลกบ้างไหม เออ อืม

คุณผู้ชมแต่ใครจะรู้บ้างว่าอีกสิ่งหนึ่งท้าทายความสามารถน้องย่าคือ

แล้วถามว่าระหว่างพี่ณเดชน์กับน้องยายา
เวลาอยู่ด้วยกันชอบปล่อยมุกฮา
เออใครชอบปล่อยมุกฮามากกว่ากัน

หากมีโอกาสน้องยายาค่ะก็อยากเล่นหนังคอมมาดี้กับพี่

อุ๊ยน้องเขาพูดแล้วนะคะพี่จ๋า
ส่วนหนังเรื่องใหม่ของน้องยายานั้น

เป็นอย่างไรไปฟังทั้งหมดจากน้องยายาเลยจ้า

หนูเหรอคะ หนูเป็นคนตลก

เข้าใจเข้าใจสิคะเข้าใจสิคะ
ถ้าหนังคอมเมดี้สักเรื่องนี้หนูสนใจไหมคะ
อยากลองดูนะคะจริงแค่ถนัดดราม่า
กับแบบกวนๆพี่ตลกอะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะอนาคต ค่ะ ยาย่าพร้อมรับทุกบทบาทล่าสุดเขาเล่นหนังชื่อเรื่องว่าอะไรนะ ขอขออีกสักหนึ่งที อ๋อ Interest บานคอยนะ The Interest The Interest
น่าสนใจอะไรประมาณนี้ The interest อุ้ยยาย่าสวยจังเลยทรงผมก็ดีพี่แจ๊คก็ทรง